ไปค่ะ

โห เฮ้ยดูดีอะ

แต่ฉันว่าอย่างนี้ก็ดีนะเพราะว่ามันหายใจ

ทีมงานเขาซื้อให้ ใช่ทีมงานผม อ๋อเหรอ

รวมไปถึงฝากไปให้กับ

เดี๋ยวเราก็จะเป็นกระบอกเสียงไปให้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
จนกระทั่งไปถึงประมาณเวลาตีสี่นะฮะอ่าผมขออนุญาตนะ พูดไปแล้วได้ยินไหมนั่น
ได้ยินสิเพราะว่าผมลืมใส่ไมค์ผมเดินเข้ามาช้า

ได้ยินสิมันบอกได้ยินแต่ไม่ได้ใส่ไมค์มันยัง
ทางด้านพลตรวจโทปิยะอุทาโยนะครับ
โฆษกตำรวจเนี่ยท่านก็ชี้แจงรายละเอียด

ข้อกำหนดห้ามออกนอกเคหสถานทั่วประเทศ
ตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มถึงตีสี่

ใช้คืนแรกก็คือในคืนนี้

จะถูกดำเนินคดีอย่างจริงจังไม่มีข้อยกเว้น

ขอให้พกพาบัตรประชาชนนะครับ

จากนายจ้างระบุถึงเหตุผล

หน่วยงานต้นสังกัดซึ่งเจ้าหน้าที่

แต่ในส่วนของผู้ที่จงใจฝ่าฝืนและมีเหตุอันควรออกนอกสถานที่
ไม่มีเหตุอันควรนะฮะออกนอกเคหสถาน
มีโทษนะฮะจำคุกเนี่ยสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะฮะหรือว่าจะทั้งจำทั้งปรับนี่ก็มีเหมือนกัน
ท่านเองยังตอบด้วยนะครับบอกว่าส่วนแผนการทำงานของตำรวจ
โดยเพิ่มจุดตรวจทั่วประเทศขึ้นมา
เพิ่มกำลังสายตรวจออกตรวจตราอาชญากรรมให้มากขึ้น
ทั้งนี้ครับขอความร่วมมือกับประชาชน
ช่วยกันเพื่อลดการแพร่ระบาด
ด้วยการบริหารจัดการเวลาการทำงานหรือว่าเวลาส่วนตัว
ให้ทั้งหมดนั้นมันสอดคล้องนะครับกับแนวทางการบังคับใช้กฎหมาย
ส่วนทางด้านในแพทย์ปรีดาวรหารนะครับ
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เลยนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
ยังคงมีผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันสองรายเช่นเคยครับ
โดยผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นนักมวยนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ทีมแพทย์นั้นได้ให้ยาต้านไวรัสเป็นเวลาต่อเนื่อง ห้า วัน
แล้วก็นำผลเลือดไปตรวจเป็นครั้งที่สาม
ผลปรากฏว่าไม่พบเชื้อแล้วนะครับ
แพทย์จึงเตรียมพิจารณาส่งตัวกลับไปกักตัวที่บ้านเป็นเวลา สามสิบ วัน
ขณะที่ผู้ป่วยรายที่สองครับได้รับยาต้านไวรัสครบโดสแล้ว

ส่วนผู้ป่วยนะครับที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังเพิ่มเติมวันนี้มีห้าราย
โดยรายแรกนั้นอยู่ที่วังสะพุงนะฮะ
มีประวัติสัมผัสกับผู้ที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับผู้ติดเชื้อรายที่สอง
ผลตรวจออกมาแล้วตอนนี้ไม่พบเชื้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนรายที่สองนั้นมีอาชีพตะเวนขายยาดองที่ปากชมฮะ

แต่แพทย์นั้นได้ส่งตรวจเลือดไปเรียบร้อยปรากฏว่าไม่พบเชื้อ
ขณะที่รายที่สาม สี่ แล้วก็ห้า
มีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
แล้วก็มีประวัติเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด เบื้องต้นนะครับ

ซึ่งทางทีมแพทย์เองได้ส่งตรวจเลือดแล้ว
จากสถานการณ์ผู้ป่วยในจังหวัดเลยนะครับ
ทางทีมสอบสวนโรคได้มีการประเมินนะครับ
ว่าน่าจะอยู่ในจุดพีคของการระบาด
และกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง
หากยังคงทรงตัวแบบนี้นะครับ
คาดว่ายอดผู้ป่วยเนี่ยไม่น่าจะถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ราย

ทางด้านในแพทย์สมชายยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับ

รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดเลยว่ามีสามรายนั้น
ว่าผู้ป่วยรายที่สามเนี่ยมีภูมิลำเนานะครับ

แต่ได้เข้ารับการตรวจวินิจฉัยนะครับที่โรงพยาบาลอุดรธานี

กรณีดังกล่าวเนี่ยจึงนับผู้ป่วยรายนี้นะครับ
เป็นเคสของจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติการเดินทาง
พบว่าได้เดินทางจากอุดรธานีกลับมาที่ปากชมในวันเสาร์

ก่อนจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดอุดรธานีวันรุ่งขึ้นนะครับ
เบื้องต้นทางแพทย์เองได้มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายนี้

ซึ่งปรากฏว่าไม่พบผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียวนะครับ อ้าว
และสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็อัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศไทย
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม หนึ่งร้อยสาม รายค่ะ
และเสียชีวิตอีกสี่ศพนะคะ
ซึ่งทำให้ยอดตอนนี้ก็เป็นสิบเก้าศพแล้ว
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะโคศกศูนย์โควิด สิบเก้า แถลงการโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยสาม ราย
รวมยอดสะสม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สี่ ราย
รวมมีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบเก้า รายค่ะ
ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตรายที่สิบหกเป็นชายอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งเป็นพนักงานการรถไฟป่วยวันแรก วันที่สิบหกมีนาคม
เข้ารับการรักษาวันที่ยี่สิบมีนาคม
กลับไปทำงานต่อแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
อาการหนักขึ้นมีการเหนื่อยหอบ
เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งนะคะ
พบผลแล็บยืนยันแล้วก็เสียชีวิตในวันที่สองมีนาคมค่ะ
ส่วนรายที่สิบเจ็ดเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบสองปี
มีประวัติสัมผัสลูกชายซึ่งป่วยก่อนหน้านี้

เรียกว่าเริ่มป่วยตั้งแต่สิบหกมีนา
ไปเสียชีวิตอีกทีวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ
รายที่สิบแปดเป็นชายไทยอายุแปดสิบสี่ปี
คนนี้ทำงานที่สนามมวยราชดำเนิน
มีโรคประจำตัวคือเป็นไตด้วยนะคะ
ความดันโลหิตสูง
เข้ารับการรักษาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
เสียชีวิตวันที่สองเมษายน
รายที่สิบเก้าค่ะเป็นชายไทยอายุแปดสิบสี่ปีเหมือนกัน
มีประวัติไปสนามมวยราชดำเนิน
มีไข้กว่าสามสิบแปดองศา
เริ่มรักษาตัววันที่ สิบสี่ มีนาคม
และเสียชีวิตในวันที่สองเมษายนนั่นเองค่ะ
ไปที่สหรัฐอเมริกาบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะด้าน

ตอนนี้ก็มีคำสั่งจัดซื้อถุงเก็บศพกว่าหนึ่งแสนใบ
ส่งให้กับทางกระทรวงกลาโหมนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมนำออกแจกจ่ายให้กับประชาชน
โดยมีสำนักงานโลจิสติกของกลาโหมเป็นตัวกลางในการจัดซื้อ
หน่วยงานวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียนะคะ
ได้เริ่มทำการทดสอบวัคซีนสองชนิด
ในสัตว์ฟอเรสนะคะเพื่อที่จะดูว่า
สามารถต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่า
การโดยองค์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมในเครือจักรภพ
ที่ห้องปฏิบัติการด้านสุขภาพสัตว์แห่งออสเตรเลียในรัฐวิคโตเรีย
ด้าน ร็อบ เกนเฟล นะคะผู้อำนวยการด้านสุขภาพ
และความปลอดภัยทางชีวภาพ

ตอนนี้นั้นทั่วโลกกำลังเร่งคิดค้นวัคซีน

โดยผลการทดลองในสัตว์น่าจะสามารถรู้ได้

มันต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าวัคซีนเนี่ย
จะสามารถใช้งานจริงกับคนได้

คือปีนี้คุณแม่หนูก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน

น่าจะ สี่ห้าเมษายนเนาะ

วันนี้ที่บ้านคราวนี้ก็ไม่ได้ไปกัน

ทุกโรงแรมในจังหวัดเลยทีเดียว
ยกเว้นเฉพาะโรงแรมที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม

นายพักกระพงศ์ธวิพัฒน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ก็เป็นผู้กำกับการบริหารราชการ

ในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะ
ในเรื่องปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
ของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า

การปิดโรงแรมที่ได้ใบ
รับได้รับใบอนุญาต
ประกอบธุรกิจโรงแรมตามกฎหมาย
ว่าด้วยพระราชบัญญัติโรงแรมพศสองพัน

แล้วก็สถานประกอบการในลักษณะเดียวกัน
ยกเว้นโรงแรมซึ่งทางราชการใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
หรือสถานที่พักเพื่อที่จะสังเกตอาการ
เพื่อจะเป็นประโยชน์อื่นใดในทางราชการ
ในการแก้ไขปัญหา ตามมาตราการเฝ้าระวังป้องกัน
แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สำหรับโรงแรมที่มีผู้เข้าพักอยู่ก่อน

ก็มีผลในการใช้บังคับ ให้พักต่อไป
จนกว่าผู้เข้าพักจะแจ้งออกจากห้องพักจนหมด

โดยที่จะไม่ให้มีการรับแบบว่าแขกเข้ามาพักใหม่อีกเลย
ทั้งนี้ให้โรงแรมที่ยังมีนักท่องเที่ยว
หรือผู้ที่เดินทางเข้าพักอยู่เนี่ย
ต้องแจ้งจำนวนแล้วก็รายชื่อผู้เข้าพักเนี่ย
ในที่ทำการปกครองอำเภอทราบด้วย
เพื่อที่จะตรวจคัดกรองผู้เข้าพักทุกคน
หากผู้เข้าพักคนใดเนี่ยนะคะมีอาการเข้าข่ายที่จะต้องเฝ้าระวัง

ก็จะต้องถูกส่งให้ไปแยกในการกักกันเลย
หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ฉบับนี้นะคะก็จะมีความผิด
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับกันเลยค่ะนะ
อันนี้ก็เนาะยังมี
ยังมีต่างชาติอยู่ แรกถูกไหมคะที่เราต้องห้ามออกหลังสี่ทุ่มถูกไหมคะ ใช่ วันนี้วันแรก วันนี้วันแรก
นี่อยากรู้ว่ายังมีนักท่องเที่ยวตกค้างอยู่อีกเหรอ มี ต้องมีพี่ มีที่ ที่คนไทย น่าจะมีนะ แล้วแล้วเดี๋ยวก่อน ถาม
ที่ต่างประเทศที่จะกลับ มาเมืองไทยก็ยังกลับมาไม่ได้ ก็ยังมีใช่เพราะว่าสายการ
บินเขาก็ไม่บินกันแล้วใช่ไหม สายการบิน
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสายการบินยกเลิกไปเยอะมากทีเดียว
อย่างการบินไทยวันที่หนึ่งเมษายน

แล้วตอนนี้เนี่ยแขกเนี่ยที่เขาแบบว่า
หมดการพักผ่อนที่โรงแรมแล้วเขาออกแล้วจะไปอยู่ไหนอะ
ก็ต้องมีการประสานเยียวยากันต่อไป
ใช่ เพราะว่าก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้

คืออย่างตอนนี้ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเองเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ยังมีการแบบไปทานสิทธิ์ได้
บางคนไปเพื่อที่จะไปรอเปลี่ยนเครื่องได้นะ

ในประเทศที่บางทีแบบไฟล์ทมันยาวมาก

แม่มันต้องแบบไปทานสิทธิ์ที่ประเทศไหน

ก็ต้องเช่าเหมาลำบินไปเองนี่เหรอคะ?

ที่เป็นแบบลูกหลานนักธุรกิจชาวจีน
ที่แบบมีชื่อมีแบบมีสตุ้งสตางค์นิดนึง

ราคาตกก็ประมาณสักหกแสนเจ็ดแสนไหมต่อลำอะไร

บางคนกลับไม่ได้ก็ต้องทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้
แล้วเวลานั่งเขาต้องนั่งห่างกันไหมคะ
เขาก็เป็นที่มันน่าจะนั่งห่างอยู่แล้ว
ใช่ นั่งห่าง อยู่แล้ว ใช่ เขาต้องตอนนี้คือคือต้องมีกับนั่งเว้นอะ
แต่เว้นแค่นี้ยังถ้าบนเครื่องเนี่ยเว้นยังไม่พอเลย

ไม่ใช่หมายถึงว่าเว้นอย่างนี้ถูกต้อง
แต่บนเครื่องมันไม่สามารถเว้นได้ขนาดนั้น

มันไม่ได้ไม่ได้ เพราะอย่างเพราะอย่างเห็นรถทัวร์ค่ะ

ก็คือก็หัดหายไปเลยสองก็คือเหลือแค่สิบสองที่นั่ง

อาจจะคนละคนละแถว
แต่ตอนนี้มันน้อยมากที่คนจะกลับคือยังไม่ต้องกลับไปนั่งคิดหรอกตอนนี้
คือแทบจะแบบเขาคือตอนนี้ทุกที่อะ

แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนของประเทศเขาก็ยังสามารถเข้าได้
คือต้องมีใบรับรองแพทย์ไปถึงก็ต้องมีการกักตัว
แต่ว่ามันโอกาสน้อยมากที่จะได้ไป บอกเลยน้อยมาก ใช่
เพราะตอนนี้เขาปิดหมดแล้ว
ก็มันเป็นอะไรที่มันแบบโอ้โห สะเทือนไปหมดอะบอกเลย
คนจนก็ยิ่งลำบากเข้าไปอีกนะคนจนก็แบบลำบากลำบล
หาเช้ากินค่ำก็แทบจะไม่มีกินแล้วเพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนกัน
ส่วนอีคนรวยก็นะมีกุ้งมังกรมาวางตรงหน้าก็กินไม่ลง
หุ้นพังทลาย ที่ตัวเองลงทุนทำทุกสิ่งทุกอย่างพังทลาย
กินไม่ลงอาจจะลำบากกว่าคนจนด้วยซ้ำ
ต่อให้มีของดีมาวางก็กินกันไม่ลงตอนนี้
ครับคือจริงแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องห่วง
เรื่องของคนที่แบบทำงานหาเช้ากินค่ำอันนี้สำคัญ
มีความจำเป็นที่จะต้องแบบเข้าไปเยียวยาไปช่วยเหลือเขา
แต่ก็เข้าใจได้นะว่ามันก็จำเป็นต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ
คืออาจจะต้องอดทนสักนิดนึงคือมันเจ็บแล้วเดี๋ยวมันจบ
แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะถ้าเราไม่เจ็บแบบนี้นะ
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็จะไม่จบ
ขนาดณวันนี้ มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
มาตรการนี้ยังตอบไม่ได้เลยว่ามันจะตัวเลขมันจะลดลงมาไหมมันจะตรึงได้ไหม
แน่นอนว่ามันเป็นการที่เอ่อกำชับพื้นที่บางในในหลายๆจุดเนี่ย
เพราะว่ามันก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อยังมีนักท่องเที่ยว
ก็ยังแบบออกไปเกาะกลุ่มวัยรุ่นไปขี่มอเตอร์ไซค์แว้นไปอะไรอย่างนี้
ถูกไหมเออหรือต่อไปถ้าเกิดว่าไม่ลงจริงๆผมว่าก็ต้องอาจจะมีการเพิ่มมาตรการ
คราวนี้อาจจะไปเสาร์อาทิตย์ละ เสาร์อาทิตย์อาจจะต้องประกาศ อืม
หยุด อ่าแล้วก็ค่อยๆกระชับกระชับกระชับไปว่าเออจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย หยุดเลย
ไม่งั้นคือมันก็ไม่หยุดอะ มันมัน มันก็ไม่หมดอะมันก็อยู่ อย่างเงี้ยไม่หยุดมันไม่หมดอะ อืมมันไม่หมด
คือมันจำเป็นต้องต้องหยุดเพื่อจะไม่ให้คนแบบไปเจอกันไปใกล้ชิดกัน
แม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็อาจจะจำเป็นต้องมีระยะห่างด้วยซ้ำไป
ทุกวันนี้เราก็ต้องรอดูกันดีเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามันเกิดอีก
พอมีคนที่ป่วยมากขึ้นก็ต้องไปหาบุคลากรทางการแพทย์ไปหาหมอ
แล้วคนที่เป็นอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เลิกลากันออกมาเลย

เมื่อกี้ป้าพวงเขียนมาบอกว่าปวดหัวอยู่นะตอนนี้
จริงแล้วเนี่ยเป็นไข้ดี
ไอ แน่นหน้าอก
บเลยนะครับป้าพวง ถ้าป้าพวงเป็นไข้หลายๆวันไม่หายป้าพวงก็ไปหาคุณหมอสักนิดนึงเนาะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เฟสชิลที่คุณหนุ่มใส่วันนี้ซื้อที่ไหนคะ
ทีมงานซื้อ ให้ ไม่รู้ ทีมงานผมซื้อมาให้
เพราะว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเลสวนขาดแคลนอย่างมากเลยค่ะ

มันเหมือนเป็นขาแว่นเนอะ พี่หนุ่มใส่แมสดีกว่า เราปิด

เออแล้วก็เอาเอาตัวแผ่นมาติด
ที่ผมได้ยินมาที่น้องเขาซื้อมาให้
เขาบอกว่าจริงแล้วมันเอาไว้ใช้ตอนที่แม่บ้านทำกับข้าว

ไม่ไม่เวลา ผัด ผัดแล้วมันน้ำ มงน้ำมันมันจะได้ไม่กระเด็นใส่ หน้า อะไรอย่างเงี้ย กันความร้อนเหรอคะ ไม่ให้ไม่กระเด็นใส่หน้า

อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแต่ทีนี้เขาเอามา adapt มามาทำเป็นในการป้องกันเนี่ย
แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลอะไรไงหรือเปล่า
มันจำเป็นต้องไหลมาตรงนี้หรืออะไรอย่างนี้

อาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกัน
แต่พูดอย่างนี้แล้วผมก็ต้องใส่ใส่นี่อย่างเดิม
ดูเยอะนะ อืมเนาะเนี่ยตั้งแต่เข้ามานี่เดี๋ยวก็ใส่นู่นถอดนี่ใส่นี่ถอดนู่น เออ ไม่หรอกแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ใกล้พี่มาร์คก็จะไม่ใส่หรอก อย่ามาดัดจริต ฉันน่ะกลัวแก
ฉันน่ะปลอดภัยดีอยู่
พ่นสักนิดหนึ่งหมอบางท่านบอกว่าอ๋อไม่ติดหรอกรองท้องรองเท้าอ้าวแล้วทำไมลิฟต์ไปกดแล้วมันติดวะ หรือทำไมถึงมาเตือนว่าเออจะไปจับลูกบิดล้างมือวะ แต่ทำไมทีรองเท้าอย่างเงี้ย นะที่แบบว่าเออ แบบไปหยงไปเหยียบมาทั่วทุกสารทิศบางทีใครถมน้ำลายเอาไว้อะไรยังไง แล้วเราไปเหยียบของสลงอืมอืม อืมใช่
ใครแล้วเดินเหยียบไปเข้าบ้าน
หรือยกเข้าไปในคอนโดในห้อง เสร็จปุ๊บถึงเวลาลูกหลานไปคลาน หรือตัวเองเผลอหยิบขึ้นมาแล้วผูกเชือกรองเท้าอีก แล้วไม่ได้ตัง อืม
ใจหรือไผว่าเออฉันเพิ่งจะล้างมือ

ไอจามใส่ต้นแขนด้านใน
นี่อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ให้กล้องเขาตัดมาก่อนเดี๋ยวนะเขากำลังซูมทางนู้นอยู่ ใช่ใช่ต้อง
ห้ามใช้มือสัมผัสใบหน้าสวมหน้ากากเมื่อเข้าชุมชน
ห่างจากคนอื่นเพื่อความปลอดภัยหยุดอยู่บ้านเพื่อลดการรับแล้วก็แพร่

อ่าจามใส่แขน
เนี่ยนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวเธอก็ไปล้างเธอเอง ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นการป้องกันถ้าใครที่จำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกก็

หาหน้ากากอนามัยไม่ได้ ก็ ใช้หน้ากากผ้าได้ ไม่ จำเป็น
ถูกนะครับใช้หน้ากากผ้าได้แต่แต่ แต่ผ้าเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะเออผ้าเนี่ยก็ดูด้วยเพราะว่าผมมีโอกาสพูดคุยกับทางอาจารย์ของทางจุฬามาท่านหนึ่งเขาบอกว่า แล้วต้องเอาอะไร นี่ไงเขามีแผ่นรอง
ผ้าก็จำเป็นต้องดูด้วยเหมือนกันว่าไอ้ตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยมันก็มีความสำคัญเหมือนกัน
มันช่วยปกป้องได้มากน้อยแค่ไหน
จริงมันจะมีผ้า บางบางประเภทที่มันเป็นผ้าที่แบบกันกันน้ำได้อะไรแบบอย่าง เงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ผ้าปกติมันจะไม่ได้เป็นแบบมีสารเคลือบที่มันจะกันน้ำได้ เดี๋ยวนี้ เออ
บางทีมันอาจจะแบบ ต้องใส่แบบเฉพาะ นี่พวก
อย่างเงี้ยแต่นางทำเป็นแบบว่าซองซองอยู่ข้างในนะ อ๋อมีซับข้างในอีกใช่ป่
แล้วก็เอาแผ่นกรองอะสอดเข้าไปแล้วก็ผ้าเนี่ยก็สามารถที่จะซักได้แล้วก็เปลี่ยนแผ่นกรองใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเปิดสิบอันดับมหาเศรษฐีไทย สองพันห้า

เศรษฐกิจไทยที่พึ่งการส่งออกแล้วการท่องเที่ยว

สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน
ต้องถูกกระหน่ำซ้ำเติมจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ

มีทรัพย์สินรวมกันลดลงถึง
หมื่นล้านก็คือ สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ

เหลือเพียงนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ
สุทธิขั้นต่ำสำหรับผู้ที่จะมีรายชื่ออยู่ในธรรมเนียบ

ลดลงนะคะจาก ห้าร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญในปี สองพันสิบเก้า
สำหรับ สิบ อันดับแรกธรรมเนียบมหาเศรษฐีของไทย

พี่น้องตระกูลจิรวนนท์นะคะก็มีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท
อันดับที่สองค่ะคุณเฉลิมอยู่วิทยา
ล้านเหรียญสหรัฐหรืออยู่ประมาณ หกแสนหกหมื่น ล้านบาท

คุณเจริญสิริวัฒนภักดี
มีอยู่ สองหมื่นห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท
อันดับที่สี่ค่ะตระกูลจิราธิวัฒน์ เก้าพันห้าร้อย ซี เอ็ม

ถ้าเงินไทยก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท

โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ที่กำลังต้องการอยู่เนาะที่เมื่อกี้ส่งมาหาเรา ใช่
แล้วเขาบอกว่าอยากได้จริงไหม

เอามาบริจาค แม่ส้มแม่ส้มโออะไรอย่างเงี้ยคนสวยส้มคือใครคะ อ๋อ อะ

คุณสหรัฐรัตนาวดีนะคะ
มีอยู่ หกพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
อยู่ที่เงินไทย สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท
อันดับที่หกค่ะคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา
มีอยู่ สามพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ
เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
อันดับที่เจ็ดค่ะคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณ
ล้านเหรียญสหรัฐค่ะหรืออยู่ที่

อันดับที่ แปด ตระกูลโอสถสภานะคะ

หรือถ้าเป็นเงินไทยก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท

หรืออยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
และอันดับที่สิบคุณชูชาติเพชรอำภัย

อยู่ที่ สองพัน หกหมื่น ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
หรืออยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาท

ก็เรียกว่าจริงการจัดอันดับก็ใช้ข้อมูลทางการเงิน
แล้วก็การถือครองหุ้นที่ได้รับจากทางครอบครัวแล้วก็ปัจเจกบุคคล
ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ทั้งนักวิเคราะห์เอง
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลหลายแห่งนะคะ
ที่เขาอันดับต่างนี่ก็คือจากการจัดอันดับอภิมหาเศรษฐี
ตรงที่มีการรวมถึงทรัพย์สินของครอบครัว
แล้วก็ทรัพย์สินที่ถือครองโดยสมาชิกครอบครัวหลายรุ่นด้วย

อันดับที่สิบเอ็ดคือคุณกัญชัยกำเนิดพลอยหรือเปล่า จริงเหรอ
เมื่อกี้มีคนส่งเข้ามานะครับบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคนที่ป่วยหรือไม่สบายเนี่ย

คือถ้าเกิดมีอาการป่วยหรือไม่สบายในตอนกลางคืนอย่างนี้นะฮะ
แล้วออกมาผมว่าแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้
ว่าเราเนี่ยกำลังจะไปหาคุณหมอนะฮะ

เพราะถ้าเจ็บป่วยแล้วยังจะไม่ให้ไปมันก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ
ถูกไหมฮะเพราะ ฉะนั้นอาจจะ มีความจำเป็นที่จะต้องบอกนะครับว่า อืม ใช่
เราเองเนี่ยจะต้องไปหาหมอมีอาการฉุกเฉิน
ป่วยฉุกเฉินปวดหัวไม่สบายท้องเสียอะไรอย่างนี้ผมว่าบอกได้
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเข้าใจ
อาจจะไม่ต้องมาต้องเตรียมเอกสารอะไรมากมายนะฮะ
ก็คือแค่บอกว่าเราจะไปโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้อะไรอย่างนี้
หรือถ้าไม่งั้นขออำนวยความสะดวกคุณช่วยนำเราไปเลยได้ไหม
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปเลยนะครับ
ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของการไม่สบาย

เอ๊ะถ้าไม่สบายเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรไหมเราต้องยังไง
ไม่ต้องเตรียมหรอกผมว่านะครับเพราะบางทีเรื่องของการป่วยเจ็บป่วยมัน

แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เขาว่าเราจะต้องไปที่นี่ที่นี่ที่นี่อย่างนี้

นี่ก็เมื่อกี้น้องส้มเขาบอกว่าถ้าของมาเดี๋ยวเขาจะ ส้มไหนล่ะ

ส้มที่ก็เป็นประเทืองอะที่เขาเป็นเล่นมิวสิกโอ้โห
ชาติที่แล้วไม่คงไม่เคยรู้จักจำไม่ได้ นานมากแต่ก็ดี

เขาบอกเดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวเขาจะมาบริจาคให้ด้วย นะครับ
สาธุนะคะขอบพระคุณมากเลยทีเดียว

วันนี้นะคะสามเมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเกิดไฟป่าไหม้
ของอำเภอแม่วง บริเวณเขาไม้กระทู้อำเภอแม่วงจังหวัดนคร
สวรรค์ ลุกลามขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บริเวณหลัง
ที่ทำการอำเภอแม่วงแล้วก็หลายสิบหมู่บ้าน ก็กินพื้นที่
เสียหายไปกว่าห้าร้อยไร่เลย ล่าสุดขณะนี้สามารถจะควบคุมไฟ
ป่าได้แล้วค่ะ ก่อนที่จะลุกลามเข้าผืนป่าอุทยานแห่งชาติ
วงที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จำนวนมากแล้วก็เป็นผืนป่า
ที่อุดมสมบูรณ์ใช้เวลาสิบสามวันน่ะคุณลองคิดดูดิ เจ้าหน้าที่ทั้ง
หมด หนึ่งพัน นาย เพราะว่าเป็นพื้นที่มันสูงชันด้วยนะบริเวณแถว
นั้นมันก็ทำให้ยากลำบากกับการที่จะไปดับไฟ แล้วก็หลายๆ
จุดเนี้ยมันมีไฟที่จะลุกโชติช่วงแล้วก็รุนแรงมากเนื่อง
จากแบบมันแบบว่าไม้ไผ่มันแห้งอะมันก็จะติดไฟง่ายยังมีเถาวัลย์อีก
เยอะแยะมากมายแต่เป็นจำนวนมากเลย ประกอบกับอากาศก็ร้อน
ลมก็แรงอีก ก็จะทำให้ไฟเนี่ยนะคะข้ามแนวได้ง่ายมากๆเลย
ทีเดียว ดีนะที่สกัดเอาไว้ได้ไม่งั้นจะเข้าไปใน อุทยานแห่ง
ชาติเนี่ยนะ ก็สัตว์ป่าก็จะยิ่งยิ่งแบบว่านะอย่างที่เราเคย
เห็นภาพที่ ออสเตรเลียใช่ปะ เนี่ยนะสัตว์ป่าก็แบบว่า ใช่
สะบักสบอมกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าหน้าที่เกือบ หนึ่งพัน นาย
เนี่ยนะคะเขาก็ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่
จำนวนสามจุดนะจุดแรกคือบริเวณบ้านทานมยมนะบ้านหนองปล้อง
จุดที่สองเนี่ยอยู่ตรงบริเวณหนองปล้องวัดเทพนิมิตรแล้วก็จุด
ที่สามเนี่ย ก็ตรงปางมะละกอ เมื่อไฟป่าดับลงเนี่ยนะคะก็เลยมี
การวางแผนนะกำลังเจ้าหน้าที่ที่ดับไฟป่าเนี่ยนะคะพร้อม
ตอนเนี้ยที่มีจิตอาสานะไปช่วยกัน สี่ร้อยห้าสิบ คนเลย เข้าไปเก็บไฟเนี่ยตาม
แถบแนวไฟที่ยังค้างเวลาไฟเนี่ยพอมันมอดเสร็จใช่ไหม
มันก็ยังมีคุอะเนาะ คุอย่างเงี้ย ใช่
ก็ต้องเข้าไปเก็บให้เรียบร้อยนะให้ดับสนิทจริง
นะฮะก็จัดเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมสถานการณ์เนี่ย

ไฟป่าอีกนู่นนี่
เขาบอกมาแล้วเฟสชิลแบบคุณหนุ่มเนี่ยหาในไลน์ได้นะคะ
เขามีลาซาด้าด้วยเมื่อกี้เขียนบอกเขามาสองร้อยห้าสิบบาทนะเมื่อกี้มีมีคุณผู้ชม
นี่สงสารไงยิ่งนานวันยิ่งไม่มีจะกินเห็นไหมเขาส่งเข้ามาเนี่ย
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ เออน่าสงสารเนอะจริง อ่าโอเคมันอาจจะต้องอดทนนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน
ถ้าเกิดมีอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ก็บอกมานะครับ ก็ก็เป็นห่วงทุกๆคนนั่นแหละ
เนี่ยทำไมไม่เยียวยาคนว่างงานเนี่ยนะครับ อ่านไม่ทันขอโทษที
ก็คือตอนนี้คนจะมีเรื่องของที่พยายามแบบบอกเข้ามาเรื่องนี้
เรื่องของตัวเองตอนนี้ตกงานนะครับ ก็เคยบอกไปเรื่องของ คนที่มี ประกันสังคมนะครับ
ก็ไปลองไปยื่นดูนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีเงินเยียวยานะฮะ
สำหรับประกันสังคมในฐานเงินเดือนนะครับที่เขาลิมิตเอาไว้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่เขาจะจ่ายคุณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยนะฮะ
มีเงินเดือนสองหมื่นบาทแต่เขาจะตีให้คุณแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วคุณได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับนี่คือที่คุณจะได้รับไปในคนที่ทำงานอยู่ในระบบนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาครัฐมีการเพิ่มให้หรือยังหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปสอบถามอีกทีหนึ่ง ส่วนคนที่อยู่นอกระบบก็คือเป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบ
หรือว่าคนที่อย่างนี้หาเช้ากินค่ำไม่ได้มีนายจ้างไม่ได้มีประกันสังคม
ก็กระทรวงการคลังเขาก็คือจ่ายให้ ห้าพัน บาท เดือนละ ห้าพัน บาท สามเดือน อืม
แต่เขาก็จะมีกฎเกณฑ์ในการไปยื่นเรื่องถูกต้องไหมคะ

อันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้

ที่ภูเก็ตคนฝรั่งเศสยังอยู่เยอะมากเลย
ครับ ครับ ครับ แล้วก็ เอ อ มันจะมีพวก กรณี ที ที่ เออ สแกน หน่อย บอกข้าง ล่างสแกนหน่อยลูก่ ที่มาเขา แซว่ ด่า

การที่แบบว่าจะไม่สามารถที่จะกลับไปไปที่นู่นได้
คือบางคนเข้ามาอยู่แล้ววีซ่าจะหมดพอดี
อะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการต่อวีซ่าที่นี่ไป
เพราะว่ากลับไปประเทศเขาก็ไม่ได้
อะไรแบบอย่างนี้อะเนอะน่ากลัวอ้าวโอเค
เดี๋ยวพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมานะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องของผู้เชี่ยวชาญ
บอกว่าปืนวัดไข้มันเชื่อถือไม่ได้นะ
อะเดี๋ยวกลับมาฮะ
กลับมากรณีของผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นะฮะ
บอกว่าปืนวัดไข้เนี่ยที่มันตื๊ดเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้
อาจจะปล่อยให้มีคนติดเชื้อโควิดเข้าชุมชนได้นะครับ
แต่อันนี้เป็นข่าวจากต่างประเทศคุณผู้ชมครับ ดร.
แห่งศูนย์ความมั่นคงสาธารณสุขนานาชาติของมหาวิทยาลัย เนบราสกา

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์บอกว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนั้น
มีชื่อเสียงเรื่องความไม่เที่ยงตรงนะ

ปืนวัดไข้เนี่ยนะครับเคยวัดไข้ว่า
คนอาจจะใกล้เสียชีวิตจากสภาวะตัวเย็น
ขณะที่ตนเองเนี่ยเดินทางไปแอฟริกาตะวันตก

อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสหรือว่าต่ำกว่า
นั่นเริ่มที่จะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแล้ว

ก็กล่าวนะครับว่าการวัดอุณหภูมิด้วยอุปกรณ์ดังกล่าวนั้น
มีระยะห่างจากวัตถุแตกต่างกันออกไป
ขึ้นอยู่กับขนาดของวัตถุที่จะวัด

ฝุ่นควันในอากาศหรือความร้อนในรถ

ให้การวัดอุณหภูมินั้นผิดพลาดไปได้เหมือนกัน

ก็อาจจะไม่สามารถตรวจจับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสได้ทุกคน
เนื่องจากมีผลศึกษานะครับว่าผู้ติดเชื้อ
ไม่แสดงอาการได้นานถึงสิบสี่วัน
หรืออาจจะไปไกลถึงยี่สิบสี่วัน

ที่จู่ก็เรียกว่างานเข้าเลยทีเดียวนะคะ

เรื่องของการกักตุลแอลกอฮอล์กว่า หนึ่งหมื่น ลิตร

กับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสพปักเกร็ด
นนทบุรีไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

หลังจากเห็นสื่อหลายสำนักลงข่าวบิดเบือน
ซึ่งแคนดี้รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับแคนดี้เลย
ครั้งแรกตั้งใจจะรอให้การสอบสวนจบสิ้น
แต่ตอนนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลความจริงตามฝั่งแคนดี้นะคะ
แคนดี้ไม่ได้เป็นผู้ครอบครองแอลกอฮอล์ทั้งหมดนั่น
เจ้าของกำลังจะมาสอบสวนและยื่นเอกสารทั้งหมดในวันนี้
สถานที่เกิดเหตุไม่ใช่บ้านแคนดี้ค่ะ
และแคนดี้ไม่ได้ถูกจับกลุ่มตามในข่าวนะคะ
แคนดี้ไปพบตำรวจตามที่ท่านโทรมาตาม
และไปในทันทีเพราะแคนดี้บริสุทธิ์ใจค่ะ
โดยไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีสื่อมารอเจอมากขนาดนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะแคนดี้เจตนาดี
และไว้ใจคนมากเกินไป
หากการเป็นผู้ประสานงานนี้มีข้อผิดตามกฎหมาย

อย่าพยายามนำชื่อแคนดี้ไปเกี่ยวข้องกับความผิดในเรื่องกักตุล

เพราะอยู่ในชั้นสอบสวนและความจริงคือของนี้ไม่ใช่ของแคนดี้ค่ะ
สำหรับข่าวใบบริจาคปลอมนั้น

เพราะเจ้าของเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด

และเขาพร้อมจะชี้แจงเอกสารให้กับตำรวจในวันนี้
แคนดี้เป็นเพียงผู้ประสานงาน
ขอใช้พื้นที่ถ่ายเทสินค้าชั่วคราวเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

จึงรู้จักคนเยอะและได้รู้จักเจ้าของบ้าน
และมีความไว้ใจกัน
เพราะคุยเรื่องการไม่สบายของพ่อเขา

จึงทำให้เขาจึงให้คำปรึกษาจนไว้วางใจกัน
และได้สอบถามไปเรื่องสถานที่
และเจ้าของบ้านก็ยินดีให้ใช้สถานที่ถ่ายเทสินค้าชั่วคราว

ไม่รู้ว่าภายในบ้านมีอะไร
เป็นความปรารถนาดีที่จะช่วย
แต่ไม่ทราบว่าผิดต่อข้อกฎหมาย

ส่วนการซื้อขายสินค้าอื่นก่อนหน้านี้
หรือที่ไม่เกี่ยวข้องกับของกลางนี้นั้น
แคนดี้เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว
จึงมีการซื้อขายมาขายไป
ทั้งการซื้อขายและการซื้อเพื่อบริจาคอยู่แล้ว
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับของนี้ค่ะ

ก็จะมีการแถลงข่าวเช่นกัน
โดยที่ไม่ได้ให้แคนดี้ไปชี้แจง

แคนดี้จะขอชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งขอบคุณค่ะ

ก็คือเป็นทางคุณแคนดี้รากแก่นนะครับ
ก็ชี้แจงมาในเบื้องต้นแบบนี้
เดี๋ยวไว้รอแกออกมาพูดอีกทีหนึ่ง

ใช่อันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงผ่านทาง
ไอ้นั่นส่วนตัวของเขาก่อนนะคะ

เขาก็ลงในอินสตาแกรมของเขานะคะ
บอกว่าอยากจะกลับไปกอดไปหอมไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน
คนก็แห่เข้าไปให้กำลังใจกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่คุณริเดียก็เข้ารับการรักษาตัว

โดยทั้งคู่ก็อัปเดตอาการให้แฟนทราบเป็นระยะค่ะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปของน้องดิลล่าและน้องเดมี่

วันแล้วที่ไม่ได้อุ้มลูกกอดลูกหอมลูก
รอแม่อีกนิดนะคะอีกไม่นานจะได้กลับไปแล้ว
งานนี้เรียกว่ามีทั้งคนในวงการบันเทิง
รวมไปถึงชาวเน็ตก็ไปให้กำลังใจคุณแม่ลิเดีย
กันเต็มเลยนะคะ

ทั้งพ่อทั้งแม่เลยทั้งคุณแมททิวนะครับแล้วก็คุณลิเดีย ค่ะ
ถึงแม้ว่าอาการจะหายจะทุเลาหมดแล้วนะครับ
แต่แน่นอนครับว่าทางการแพทย์เองเนี่ยด้วยความที่มันเป็นโรคอุบัติใหม่

เพราะมันเป็นเชื้อที่ตายแล้วก็โอเค อาจจะสบายใจได้
แต่พอมันออกมาเป็นบวกอย่างเงี้ย คือคุณหมอเองเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาชัวร์ดีกว่านะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่ผมมีการพูดคุยกันมานะครับกับนางหลายๆภาคส่วนก็ได้มีการประกาศออกมาเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันสี่วัน นะครับว่าต่อไปเนี้ย สำหรับใคร ค่ะ
ก็ตามแต่ที่มีอาการอยู่ นะฮะมีอาการอยู่คือเรียกว่าตรวจเป็นบวกเนี่ยอาการน้อยจะไม่ให้กลับไปที่บ้านแล้ว
เขาจะให้แบบไปนอนอยู่ที่โรงแรมที่ทางโรงพยาบาลจัดไว้ให้หรือว่าจะให้ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม นะครับ
คือเมื่อก่อนนี้เขาจะมีนโยบายว่าโอเคถ้าอาการเบาลงเนี่ยไปกลับไปนอนบ้านกักตัวเองสิบสี่วันนะ
แต่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่า คนป่วยบางคนที่เป็นโควิดเนี่ย
ดันขึ้นไปอยู่ไปอยู่ในคอนโด แล้วก็ไม่ได้กักตัวเองจริง ค่ะ
บางคนเนี่ยยังลงมาซื้อของอยู่ข้างล่างนะมารับนู่นรับนี่อยู่

เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดคุณเล่นลงมาแบบนี้
ไปซื้อของในเซเว่นคุณจะไป
มันไม่ได้ไง คืออันนั้นคือไม่ใช่คุณไม่ได้กักตัวแล้ว ถูกไหมฮะ ไม่ได้นะ อืม
ฉะนั้นสังคมส่วนรวมที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาก็ลำบาก
เขามีการร้องไปทางสาธารณสุขเหมือนกัน ร้องไปที่โรงพยาบาลที่ทำไมถึงปล่อยตัวมา ค่ะ
แล้วก็ทำแบบนี้รู้ไหม เขาก็เลยมีนโยบายใหม่ออกมาตอนนี้ว่า
โอเคงั้นต่อไปนี้อยู่กับเราจนครบ
จนหายจริงแล้วค่อยออกมา เขาว่าอย่างนั้น
จริงเนี่ยนะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ จิตสำนึก
สำนึกมากอย่างดิฉันเนี่ยนะตอนนั้นที่พอรู้ใช่ไหมก็กักตัวเอง
คุณรู้ไหมว่าสิบสี่วันมากกว่าด้วยเป็นยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย
ฉันไม่ได้ออกจากห้องเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ออกเลย
แล้วทุกคนก็เอาอาหารเนี่ยมาทิ้งไว้หน้าห้อง
ฉันแค่เปิดประตูไปเนี่ยแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ไปฉีดสุริสุเดชเนี่ย
แล้วก็ถึงจะเอาเข้ามาเนี่ยก็ทำอย่างนี้อยู่แบบว่ายี่สิบกว่าวัน
ซึ่งเป็นแบบว่าคือก็ต้องซื่อสัตว์กับตัวเองสุดเลย

ครับอันนั้นคือเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำอะเนอะตอนนี้ก็เหมือนกันคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะยังไม่ได้มีการไปตรวจแต่คุณไปอยู่ใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยง
คุณกักตัวสิบสี่วันเนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะออกมาแบบลงมาซื้อของ
คุณหมอบางท่านบอกว่าเออได้ใส่หน้ากากอนามัยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออันนี้ได้คือเรียกว่าคนที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะอาจจะได้แล้วก็กลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อีกอะมันก็อาจจะไปสร้างความหวาดกลัวกังวลใจ ให้กับอีกหลายๆคนเขาอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องของใช่ ใช่และที่
ความละเอียดอ่อนและที่ที่สำคัญที่สุดคือต้องซื่อสัตย์โดยการที่ว่าพอดิฉันเนี่ยไปตรวจเสร็จกลับมาปั๊บ
ดิฉันโทรไปที่นิติบุคคลเลยทันที ว่า เดี๋ยวฉันแจ้งกับเขาเลยว่าดิฉันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ อืมแจ้งเขา ใช่ไหมคะ
ทุกคนรู้ใช่ไหมเพราะว่าข่าวมันออกไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เขาบอกทราบค่ะบอกว่าพี่ขออยู่ในห้องอย่างเดียวเลยไม่ไปไหนเลยนะคะ
บอกกับทุกคนด้วยว่าพี่จะทำแบบนี้เสร็จแล้วพออีกสองวันเนี่ย
เขาก็จะแบบว่ามีคนเอาพนักงานมาฉีดฆ่าเชื้อ ทั้งคอนโดสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
ยิ่งชั้นที่ดิฉันอยู่ไอ้ตรงส่วนที่ทิ้งขยะรวมอะโอ้โหนางไปฉีดแบบว่าสุดเด็ด
ก็ได้ยินเสียงอะไรนะก็ไปแอบดูที่ตาแมว
ถ้าเกิดว่าเห็นที่ฉันละเมินออกไปช่วยเอาไม้ฟาดดิฉันเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะฉันคงไม่เป็นบ้าละเมอถึงขนาดนั้นหรอก

อันนี้ให้ไปดูภาพดีกว่านี่ขนาดเขากักตัวนะ
เอาเรื่องเบากันบ้าง

ขอบอกดูแล้วจะอิดกันเลยทีเดียว
อิจฉามากเอาไปดูภาพ
นี่ค่ะเขาสองคนนะคะคือไฮโซเซนกับน้องมิว

นะฮะก็สองคนก็อยู่กับบ้าน
นะก็เรียกว่าเป็นการกักตัวแบบหวานเวอร์

จบ เอาไป ดูนี่นะฮะ สบายใจ

มันเริ่มจากใครก่อนนะ
หนูชื่อนุ่นมาแต่เต้นแล้วก็มา

หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับ เจ พี่ว่าต้องมี ปัญหา
ล่ะ ลาลาลาลา
ลันลามามามามามามาออกมาเต้น

ลาลาลาลามามามามามามา
อ๋อวงวาเลนไทยเหรอเขาชื่อวงวาเลนไทย
คือเขากลับมาฟีเวอร์อีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว
เรียกว่าข้ามคืนเลยอะเมื่อคืนนี้ทั้งคืนก็คือมีหลายคนที่แบบว่า

คุณเจนเจริญจิราคุณนุ่นนัทธมนต์

แขเสมอแข
นี่เป็นไงดีเจนุ้ยที่บ้านมีวิกอยู่ค่ะ

ใส่วิกหาชุดก่อนเขาบอกเขาคิดเยอะเลยนะ

ขึงฉากสีดำถ่ายคลิปนี้
หลายคนมากวันนี้ที่เราเห็นมีเยอะจริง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
ไม่บอก อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเรารอดูกัน อ้าว แต่ไม่ใช่ดิฉันนะ

คือวงนี้จะดังมากแถวราชบุรี
ดังดัง คือ ไม่เคยเพลงเป็นเพลงเปิดวงไง
คล้ายกับว่าเชิญทุกคนเข้ามานะฉันกำลังเริ่มการแสดงแล้ว

งานต่างงานโอท็อปงานทั่วจังหวัดเนี่ย
สิบปีแล้วเนอะ ฉันอยากจะบอกว่า
ทั้งสามคนเนี่ยนะเวลาเขาร้องเขาเต้นกันไม่ได้เยอะเลยเนาะ
แต่คนมาเอาคอปเวอร์นี่เต้นเยอะมาก

เยอะมากนี่มีนี่บางคนที่ฉันอยากให้ดู

ใครอะคุณแม่เดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึง

มันอันนี้มาพอดี โบค่ะโบค่ะ หนูชื่อ ไม่ต้องบอกหนุ่มค่ะ

เจน เจนค่ะ

หนูชื่อเจนมากับ พี่เจนจัด พอแล้ว
ของแองจี้เปลี่ยนเนื้ออะไรของแองจี้อะของแองจี้เป็นอะไรอะ
เอาไม่เปลี่ยนดีกว่าพี่ เอาเหรอแองจี้ไม่เปลี่ยนเนื้อเหรอจี้ ค่ะ จี้ ค่ะ หนูชื่อ จี้มากับใครดีอะ จี้ จ้ะ จี้ จ้ะ เออ คือที่จริง
Pattern คือจะจะต้องบอกคนข้างนี้แล้วข้างนี้ แล้วก็ต่อสุดท้ายต้องเจอคนสุดท้ายต้องชื่อแบบต้องโดดสุดเพราะว่าท่าเต้นเขาจะแรงสุด โอ้
คนอื่นจะเต้นเบาๆคนสุดท้ายคือ โบ โบ คนสุดท้ายโบค่ะ โบค่ะหนูชื่อโบ มากับเจนลาลาลาลาลาลาลาลา โบ พี่หนุ่มก็หน่อยค่ะถ้าเต้น เออ ก็ดี ดูแล้วก็เพลินๆนะตอนนี้เนาะ

ไม่เครียด ทุกคน ค่ะ เพราะมันเครียดเราอยู่บ้านกันนะครับ

หวายว่าไงล่ะ ไปดูสิ ไปไหนก็ไปไหนไม่ได้ นางก็เลยเอาอย่างนี้ละกันลันละ น้องหวายใส่ชุดอะไร
ลาอยู่กับบ้านตรงสระน้ำเลยอยากดูไหมว่านางใส่อะไร
ใส่ อะไร คะ โอ แม่เจ้า สงสัย คงจะแบบ นี่ ค่ะคุ้ ณ นี่เบลอไว้นิดหน่อยนะ
หวายค่ะ หวายค่ะหนูชื่อหวายมากับเจนแล้วก็มากับโบ
นั่น ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องไปไหนก็สามารถที่จะแบบว่า อยู่บ้านก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บ้าน
เคเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ
เป็นคืนแรกที่เราต้องอยู่บ้านกันตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
ใครไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านก็ไม่จำเป็นต้องออกไปนะฮะ
คนเจ็บไข้ได้ป่วยคุณออกไปหาคุณหมอได้
เจอเจ้าหน้าที่คุณก็บอกเขาเลยว่าคุณไม่สบาย
นะครับแล้วก็อาจจะมีอาชีพอีกประมาณหลายอาชีพ
สี่ห้าอาชีพหกอาชีพอะไรอย่างนี้นะที่สามารถออกไปได้นะครับ
แต่แน่นอนครับว่าใครไม่จำเป็นไม่ต้องออกนะ
ใช่ออกไปคุณมีความผิดนะครับ

เพราะฉะนั้นระวังตัวด้วยอย่าออกไปไหนนะฮะ

เสาร์อาทิตย์นี้ก็หยุดอยู่บ้านกันนะคะ

ไหนถ้าเกิดว่าพูดจาอะไรไปแล้วผิดพลาดประการใด

คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูถูกใครหรืออะไรยังไงนะครับ